ดีในที่สุดก็มาสักทีใช่ไหมคะ

ทุกวันอังคารประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้คอรมอเนี่ยมีมติปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลงนะฮะลิตรละหนึ่งบาทนะฮะ
นั่นจะส่งผลให้น้ำมันเบนซินทุกประเภทเนี่ย
ลดราคาลงทันทีนะฮะเริ่มมีผลตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
คือในส่วนประกอบของน้ำมันเนี่ยมันจะมีหลายอย่าง
ทั้งค่าโรงกลั่นค่าน้ำมันหนึ่งในนั้นเอาเป็นว่ามีภาษีสรรพสามิตอยู่ด้วย
นี่เดิมทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานประกาศไว้ว่า
สัปดาห์นี้จะเสนอคอรมอให้ลดราคาน้ำมันเบนซินกับแก๊สโซฮอลนะฮะ
เบนซินแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับ จะลดลงให้ได้ลิตรละสองบาท ห้าสิบสตางค์
แต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถลงได้นะครับหลังจากกระทรวงการคลังยืนยันว่า
ไม่สามารถลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันแก๊สโซฮอลทุกประเภททีเดียวสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรได้
เพราะไม่ได้มีการแยกภาษีสรรพสามิตของแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า และ เก้าสิบเอ็ด ออกจากกัน
วันนี้ที่ประชุมคอรมอก็เลยทำได้เพียงเห็นชอบให้ปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลงลิตรละหนึ่งบาทก่อนนะฮะ ค่ะ
เบนซินนะฮะลิตรละหนึ่งบาทเริ่มมีผลตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
จะลดเป็นเวลาสามเดือนนะครับส่งผลให้แก๊สโซฮอลทุกประเภทเนี่ย ลดลงตามอัตราส่วนผสมของน้ำมันเบนซิน
คือแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ลดลงลิตรละ เก้าสิบ สตางค์
ส่วนอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะลดลงได้อีกบาทห้าสิบ ค่ะ
ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ได้ประกาศเอาไว้หรือไม่
ทางคอรมอเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปดำเนินการเรื่องการบริหารจัดการกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน
จะไปเอาส่วนของตรงนั้นเนี่ยมาลดให้อีกหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
จะพยายามทำให้ทันวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ด้วย
เผื่อจะทันในการลดในคราวเดียว คือคุณพีรพันธ์เนี่ยบอกว่าอยากจะลดเนี่ย
แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดเนี่ยลิตรละสองบาทห้าสิบลดลงไปเลย ลดทีเดียวเลย ลดปุ๊บเลย
แต่ทางกระทรวงการคลังบอกว่าไอ้ภาษีสรรพสามิตเนี่ยของน้ำมันแก๊สโซฮอล์
มันไม่ได้แยกอ่าเป็นเป็นลายแบบเป็นลายชนิดเอาไว้ว่าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าอะไร มัน มันเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมคะ
มันเป็นภาษีรวมเพราะฉะนั้นจะไปลดแก๊สโซฮอลเฉพาะเก้าสิบเอ็ดทีเดียวสองบาทห้าสิบเนี่ยต่อลิตรเงี้ยมันลดไม่ได้
คำนวณลำบากเลยทีเนี้ย ก็เลยเอางี้วันนี้ก็เลยลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซิน ลิตร ค่ะ
ละหนึ่งบาท เท่ากับว่าเป็นการลดลงทุกเบนซิน แต่เบนซินแต่ละชนิดเนี่ย

แต่จะลดลงอันนั้นพวกนั้นก็เป็นลดตามเรื่องของอัตราราคาน้ำมันปกติ
แต่ตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนเนี่ย จะลงเก้าสิบสตางค์ต่อลิตร

เพื่อบวกเพิ่มอีกบาทห้าสิบ เพื่อที่อัตราส่วนในการลดมันจะได้เพิ่มมากขึ้น
เพราะทางภาคเบนซินเขาบอกโอ้โหเมื่อไหร่ทางฝั่งของเขาจะลดบ้าง เพราะดีเซลเขาตรึงไว้ที่สามสิบบาท ค่ะ ใช่